คุณผู้ชมครับวันนี้เป็นวันที่สี่ในการค้นหาผู้สูญหาย

เรื่องของการค้นหาก็ยังดำเนินต่อเนื่องนะครับ

ส่วนเรื่องของการพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคล
สำหรับผู้เสียชีวิตนะฮะกำลังพลทั้งหกนาย
ก็สามารถพิสูจน์เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว

กำลังจะมีการเคลื่อนร่างของกำลังพลทั้งหกนาย
จากมูลที่สว่างราชสัทธาธรรมสถาน
ที่อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบ

ดังนั้นทีมข่าวของเราคุณแซคนัทวินทองย้อย
รายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะครับเชิญครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่
ได้นำร่างของผู้เสียชีวิตทั้งหกนาย
ขึ้นบนรถกู้ภัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ

โดยที่จะมีการให้ครอบครัว
ขึ้นกับทางด้านขบวนรถไปด้วยนะครับ
แล้วก็เดินทางกลับที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
ให้คุณผู้ชมได้ชมภาพบรรยากาศสดในตอนนี้ที่กำลังเกิดขึ้นนะครับ
ที่มูลนิธิสว่างราชสัทธาธรรมสถาน
เมื่อช่วงเวลาประมาณสัก สิบเอ็ดนาฬิกา
ก่อนที่จะมีการเคลื่อนร่างผู้เสียชีวิต

ที่มาจอดอยู่บริเวณด้านหน้าของศาลานะครับ
ทั้งหมดหกคันด้วยกันครับคุณผู้ชมครับ
เจ้าหน้าที่ได้ให้ญาตินะครับได้มีการตรวจข้อมูล

ที่จะเป็นข้อมูลในเรื่องของทรัพย์สินต่างที่มีอยู่
กับทางด้านผู้เสียชีวิตนะครับ
โดยทางหนึ่งคนนะครับที่ทีมข่าวได้ ดูนะครับ
แล้วก็ข้อมูลส่วนตัวนะครับก็คือของท่านพันจ่าเอก
พันจ่าเอกอำนาจพิมพีนะครับซึ่งก็มีข้อมูลส่วนตัวอย่างที่ผมบอก
แล้วก็ข้อมูลข่าวสารที่บอกไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะครับ
ว่าทางด้านพันธาเอกอำนาจถือว่ามีสภาพศพที่สมบูรณ์ที่สุด
ในหกศพหกร่างผู้เสียชีวิตณตอนนี้นะครับ
และพบว่ามีข้อมูลส่วนตัวอยู่ในกระเป๋าที่รัดไว้กับบริเวณเอว ครบเลยนะครับ
สร้อยคอทั้งรูปถ่ายทั้งนาฬิกาครับคุณผู้ชมครับ
ผู้เสียชีวิตทั้งหกนายนะครับคือพันจ่าเอกสมเกียรติหมายชอบ
จ่าเอกจักรพงศ์ภูลผล เรือโทสามารถแก้วผึก
พันจ่าเอกอัชชาแก้วสุพรรณพลทหารอัครเดชโพบัตร

ตอนนี้ทางญาติของผู้เสียชีวิตนะครับ
ก็เดินขึ้นไปบนรถตู้หนึ่งคันเนี่ยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แต่ว่า ทางเจ้าหน้าที่นะครับคุณผู้ชมครับ
มีการเตรียมรูปถ่ายรวมไปถึงกระถางทูบ

เพื่อที่จะอัญเชิญดวงวิญญาณนะครับ
กับที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรีเป็นความเชื่อ
โดยญาติก็จะนั่งอยู่ที่บริเวณของ รถกู้ภัยนะครับ
ที่เป็นร่างของผู้เสียชีวิตรายนั้นๆ
ก็จะมีเขียนติดป้ายไว้บริเวณด้านหน้าเลยนะครับ
ว่าคันที่หนึ่งถึงคันที่หกทั้งหกคันอยู่ตรงนี้นะครับ
แต่ว่าตรงนี้เองเนี่ยมีรถกู้ภัยจอดอยู่บริเวณนี้นะครับ
ทั้งหมดประมาณแปดคันด้วยกันครับคุณผู้ชมครับ
แล้วก็มีรถตู้ที่ให้ญาติผู้เสียชีวิตขึ้นอีกหนึ่งคัน
ซึ่งญาติบางคนเดินทางมาจากอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรีนะครับ
แล้วก็นอนพักอยู่ที่อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ตั้งแต่เมื่อคืนนี้
ที่สนามบินกองบินห้านะครับ
โดยภารกิจต่อไปที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรีนะครับคุณผู้ชม
พอนำร่างของผู้เสียชีวิตเดินทางไปถึงที่นั่นแล้ว
ตอนนี้ที่นู่นก็มีการเตรียมในเรื่องของ สถานที่ไว้เป็นอย่างดีแล้วนะครับ
โดยผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็ประจำอยู่ที่วัดสัตหีบด้วยนะครับ
ที่นู่นมีการเตรียมในเรื่องของน้ำหลวงอาบศพนะครับ
อย่างที่ข้อมูลที่เราทราบนะครับว่า
ผู้เสียชีวิตทั้งหกนายณตอนนี้
จะได้รับพระราชทานน้ำหลวงอาบศพจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
พิธีที่นั่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วญาติก็จะรับศพไปทำพิธีทางศาสนาที่บ้านหรือว่าที่สัตหีบเนี่ยก็ให้ติดต่อกับทางด้านกองทัพเรือ
หากไม่สะดวกในการนำร่างผู้เสียชีวิตกลับไปยังภูมิลำเนาทางกองทัพเรือ
มีบริการรถนะครับในการนำร่างผู้เสียชีวิตเดินทางกลับไปให้

การ เคลื่อนร่างผู้เสียชีวิตนอกจากมูลนิธิสว่างราชสัทธาธรรมสถานแล้ว
ปฏิบัติการภารกิจการค้นหาร่างผู้สูญหายยังคงมีอยู่ณตอนนี้นะครับ
และมี ความคืบหน้า
วันนี้นะคุณผู้ชมครับถือว่าครบนะครับสามวันสิบสองชั่วโมงนะครับ
สำหรับการค้นหาร่างผู้สูญหายอีก ยี่สิบสาม นาย
ที่ตอนนี้มีการปูพรมพื้นที่ในอ่าวไทยกันอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันนะครับ
ขณะที่มีรายงานมาล่าสุดนะคุณผู้ชมครับว่ามีการพบเรดาร์ควบคุมการยิงหลักของเรือ
หลวงสุโขทัยที่อับปางนะครับโดยเป็นโดมเรด้าไปพบอยู่ที่บริเวณอำเภอหลังสวน
จังหวัดชุมพรลอยอยู่กลางน้ำนะครับ
ขณะเดียวกันก็มีรายงานข้อมูลเข้ามาเพิ่มเติมเช่นเดียวกันครับคุณผู้ชมครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาประมาณ เจ็ดนาฬิกานะครับเพราะว่ามีการพบ
ผู้เสียชีวิตปริศนานะครับลอยอยู่ในน้ำระหว่างแหลมชุย อยู่เกาะเสร็จนะครับอยู่ในระหว่างการนำเรือเข้าตรวจสอบ
ณเวลานี้เพิ่มเติมนะครับโดยจะมีการแจ้งให้กับทางด้านเจ้าหน้าที่ทราบ
แล้วก็มีการตรวจสอบกันต่อนะครับ
ซึ่งจากตรงบริเวณมูลนิธิแห่งนี้นะครับ
หากมีการเคลื่อนร่างของผู้เสียชีวิตทั้งหกนาย
จะใช้ระยะเวลาเดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมงจากที่นี่นะครับ
ไปสนามบินของกองบินห้าและจากสนามบินกองบินห้า
ไปที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
จะใช้ระยะเวลาในการเดินทางเนี่ยคาดว่าประมาณสักหนึ่งชั่วโมง
ซึ่งจะเดินทางไปถึงที่นั่นจะมีการ ใช้ทหารนะครับคุณผู้ชมครับ
เป็นขบวนเกียรติยศเพื่อรับทหารกล้าทั้งหกนายณตอนนี้
ที่เสียชีวิตที่เกิดขึ้นในตอนนี้นะครับ
ขณะเดียวกันวันนี้ยังคงต้องติดตามภารกิจการค้นหาร่างผู้สูญหายอีก ยี่สิบสาม นาย
ซึ่งเมื่อวานนี้ไม่มีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ
ทั้งผู้เสียชีวิตและทางด้านคนที่รอดชีวิต
ต้องติดตามวันนี้และหวังเป็นอย่างยิ่งเหมือนกันครับคุณผู้ชมครับ
ว่าจะมีข่าวดีพบผู้รอดชีวิตเพิ่มเติม
แม้ว่าจะกินระยะเวลาเข้าสู่วันที่สามและก็สิบสองชั่วโมงในตอนนี้
แต่ว่ายังมีความหวังทางญาติก็มารอกันอย่างต่อเนื่องขนาด
ที่ทางญาติของผู้สูญหาย ยี่สิบสาม นาย
ทางกองทัพเรือก็มีการติดต่อให้เดินทางมา
ที่อำเภอ อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ
ของผู้เสียชีวิตที่จะพบต่อจากนี้
ว่าจะใช่ในยี่สิบสามนายหรือว่าเป็นกรณีอื่นๆ

แต่อย่างแน่นอนครับว่าการตรวจลายนิ้วมือ
ถูกนำมาใช้ในการยืนยันอัตลักษณ์บุคคล

รวมไปถึงกระบวนการต่างๆต่อจากนี้
เป็นสิ่งสำคัญที่จะยืนยันร่างของผู้เสียชีวิตได้ครับ

รายงานสดจากอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ

เดี๋ยวเราจะเจาะภาพให้คุณผู้ชมได้เห็นอย่างต่อเนื่องด้วย
เรื่องของการเคลื่อนล่างของกำลังพล

หลังจากได้รับการพิสูจน์เรื่องของอัตลักษณ์บุคคลแล้วนะครับ
ก็อย่างที่คุณนัทวินบอกนะฮะจากการเคลื่อนล่างที่มูลที่สว่างราชสัทธาธรรม
ไปยังที่กองบินห้านะครับซึ่งอยู่คนละอำเภอนะ
ที่มูลิธิที่เป็นพื้นที่ตรวจอัตลักษณ์
แล้วก็เตรียมเคลื่อนล่างอยู่ที่อำเภอบางสะพานนะครับ
ส่วนที่กองบินห้าอยู่ที่อำเภอเมือง
ใช้เวลาประมาณสัก สี่สิบห้า นาทีไปยังสนามบินอุตภัวที่ชนบุรี
จากนั้นจะมีการเคลื่อนขบวนอย่างสมเกียรติไปยังวัดสัตหีบนะครับ
นี่คุณผู้ชมได้เห็นบรรยากาศสดอยู่ตรงนี้
และอย่างที่บอกว่ายังมีครอบครัวของผู้สูญหายอีกทั้ง ยี่สิบสาม คน
ที่มาเฝ้ารอด้วยความหวังว่าจะเจอกำลังพล ยี่สิบสาม คนที่กำลังตามหากันอยู่
ซึ่งทางด้านของพบทัพเรือภาคหนึ่งเองพล
เรือโทพิชัยล้อชูสกุลก็ยืนยัน
ยังคงเดินหน้าในภารกิจในการช่วยเหลือและค้นหา
จนกว่าจะพบกำลังพลทุกนายเพราะกำลังพลทุกนายคือครอบครัว
ใช่ค่ะถึงแม้ว่าวันนี้จะเข้าสู่วันที่สี่แล้วเนี่ยนะคะ
คือทุกคนก็รอติดตามข่าวนี้อยากให้มีปฏิหาร
อยากให้มีข่าวดีเกิดขึ้นทั้ง ยี่สิบสาม นายรอดแล้วก็ปลอดภัย
ส่วนบรรยากาศด้านข้างเนี่ยคุณผู้ชมสามารถดูได้อยู่เรื่อยๆเลยนะคะ
จะเจาะให้ดูแล้วก็ให้เห็นบรรยากาศ
การเคลื่อนร่างของทหารกล้าทั้งหกนาย
ใช่นะครับแล้วก็ทางทัพเรือภาคที่หนึ่ง
ก็ยังบอกอีกว่าช่วงนี้มันอาจจะมีข่าวลืออะไรต่างมา

ก็คือครอบครัวของกำลังพล ยี่สิบสาม นายเนี่ย
ฟังการแจ้งข่าวจากกองทัพเรือเพียงแค่แหล่งเดียว
เพราะว่าจะมีหลายข่าวที่อาจจะกระทบ
ถึงความรู้สึกของครอบครัวผู้สูญหายอยู่นะครับ